รวมไปถึงคุณบอลกฤษณะด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักษณะนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคุณบอลเขาก็กำลังต่อสู้เรื่องของคดีความอยู่นะคะ
แต่ว่าฝ้าของสาวอุ้มลักษณะเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังคงเก็บตัวเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดค่ะ

ถูกกาดทำร้ายร่างกายกลางสถานบันเทิง
หลังมีปากเสียงไม่พอใจกลุ่มดารา
ที่มีอภิษฎไม่ให้เข้าห้องน้ำที่ร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
โดยมีชื่อของบอลกฤษณะแฟนหนุ่มของอุ้มลักษณะ
และดาราอีกหลายคนอยู่ในร้านในวันเกิดเหตุ
กลายเป็นข่าวดังที่สังคมเฝ้าติดตามความคืบหน้ามาตลอดสัปดาห์
ซึ่งนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
และเป็นข่าวคึกโครมในวันถัดมา
อุ้มลักษณะและแฟนหนุ่มได้ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรม
ว่าทั้งคู่จะแถลงข่าวพร้อมกันในวันอาทิตย์
ที่ก่อนหน้านี้บอลกฤษณะอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชน

เนื่องจากทั้งคู่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อถึงวันเวลานัดหมายกลับมีเพียงนักแสดงสาว
และเพื่อนนักแสดงพร้อมกับทนายความออกมาแถลงข่าวแทน
โดยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอุ้มลักษณะก็เก็บตัวเงียบ
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดแม้แต่ในโซเชียลมีเดียเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
อินสตาแกรมส่วนตัวปรากฏรูปสุดท้ายที่โพสต์เมื่อห้าวันที่ผ่านมา
นั่นก็คือการชี้แจงว่าจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนักศึกษาหนุ่มนั่นเอง
ส่วนในเฟซบุ๊คอุ้มลักษณายังตั้งสถานะความสัมพันธ์ว่าคบหาอยู่กับกฤษณะอมิสูร
โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐพยายามติดต่อเพื่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของอุ้มลักษณา
แต่ไม่สามารถติดต่อได้
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดของคุณอุ้มทั้งในโซเชียลเอง
รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ของเธอเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ
ตั้งแต่ที่เธอออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมว่าจะมีการแถลงข่าว
แล้วก็ออกมาแถลงข่าวแล้วเมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ